เป็นเรื่องราวที่มีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่ง
เธอติดยาเสพติดนะทั้งที่กำลังท้องลูกนะ
แล้วมีลูกอีกสองคนด้วยนะฮะ
ลูกสองคนต้องอยู่กับแม่ซึ่งเป็นธาตุยาเสพติด
แล้วก็น้องที่อยู่ในท้องเนี่ย

พาเจ้าหน้าที่ไปเร่งช่วยเหลือเลย
เพราะเด็กเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น
งั้นแล้ววังวนชีวิตไม่รู้จะเป็นยังไงเลยนะฮะ

วันนี้คุณกันจอมพลังพร้อมกับเจ้าหน้าที่
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
หรือพมและตำรวจสนมีนบุรีครับ

ที่มีแม่อายุสามสิบแปดปี

พลเมืองดีเนี่ยแจ้งเบาะแสมาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะคุณ

ไม่รู้จะโตต่อไปยังไงเลยถ้ายังต้องอยู่แบบนี้

พักอยู่ที่หอพักดังกล่าวกับแม่ของเด็กนะฮะ
อยู่ที่ซอยรามอินทราแปดสิบหกกรุงเทพ

ที่ผ่านมานายสามารถก็คือช่วยเหลือดูแล

แล้วก็พาไปเจอกับแม่ของเด็ก

ลูกสาวหนึ่งขวบคนนึง

แล้วแม่ของเด็กนี่หลับลึกมาก

ต้องเข้าไปเขย่าไปปลุกนะฮะถึงจะตื่น

สภาพคือพอเปิดห้องไปคือกลิ่น
มีกลิ่นฉี่ของเด็กมันตีออกมาเลยฮะ

เริ่มแบบเห็นสภาพมันมันเต่งมันอิ่มแล้วนะแพมเพิร์
แม่ของเด็กพอตื่นขึ้นมาครับก็มีอาการงงๆเนี่ย

งงแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องที่เสื้อของเธอมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ก็เลยถามว่าเอ๊ะนั่นเลือดอะไร

เลือดของลูกคือเมื่อวานลูกนอนคว่ำแล้วปากแตก
โอ้นี่ไงตรงคอเสื้อใกล้คอเสื้อ
ตรงบริเวณช่วงอกด้านขวานะฮะ
ลูกนอนคว่ำปากแตกแล้วเลือดมาติดที่เสื้อของเธอ
ก็ไม่ได้ซักออกไปส่วนลูกก็ยังไม่ได้พาไปหาหมอ

เอาทีนี้เด็กสองคนเนี่ยคุณปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลยเหรอ

ก็พยายามดูแลเต็มที่แหละเท่าที่ดูแลได้
แล้วในท้องคุณที่กำลังท้องเนี่ยเพราะว่าท้องเริ่มใหญ่แล้ว

เขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องพ่อของเด็กแต่ว่าบอกว่ายังไม่ได้ฝากคันเลย
และยืนยันว่าลูกในท้องยังดิ้นอยู่ยังไม่ตายนะ
เรื่องยาเสพติดประเด็นที่มีคนบอกว่าฉันเสพยาตกเป็นธาตุยา
แล้วก็ต้องอยู่กับลูกสองคนยังตัวเล็กอยู่เลยแล้วก็เด็กในท้องอีกหนึ่งชีวิตเนี่ย
ก็ยอมรับแหละว่าเสพจริง เธอยอมรับฮะ
ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้เพิ่งจะเสพเลย
ตอนที่เสพยานั้นลูกก็อยู่ด้วยนะจ๊ะอยู่กับฉันจ้ะ
แต่ไม่ยอมบอกว่าซื้อยาบ้ามาเสพได้จากไหนหรือซื้อจากใครฮะ

ท้องแต่ระหว่างที่ท้องก็ดูดอยู่ตลอดถูกไหม
คือเท่าที่ดูจากการตอบคำถามเธอให้การงงนะฮะ
วกไปวนมา ไม่ได้ติดยา แต่เสพตลอด

เสพล่าสุดเมื่อวานไม่ได้บอกว่าซื้อจากไหนหรือว่าซื้อจากใคร
ไม่ได้ตอบเรื่องว่าอ้าวแล้วพ่อของเด็กไปไหนล่ะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรครับได้คุยกับนายสามารถเจ้าของหอพัก

ผู้หญิงคนเมื่อกี้ประมาณสักสิบกว่าปีแล้ว

แล้วเพิ่งจะมาสังเกตเห็นว่าแม่ของเด็กมีอาการแปลกๆไม่ปกติ
หลังจากที่เจอกันไม่กี่วันก่อนหน้านี้
แล้วพ่อของเด็กไปไหนล่ะครับลุง

หอบลูกและหอบเมียมาเคาะห้องของลุงเนี่ย
ประมาณตอนตีห้าบอกว่าโดนไล่ออกมาไม่มีที่อยู่
จะขอมาอาศัยอยู่ด้วยไม่เกินสักสองวัน
หลังจากนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาหอพัก
ออกไปสักพักหนึ่งโทรมาบอกว่า
ลุง ผมโดนตำรวจจับ
โดนจับคดีรักทรัพย์ช่วงกลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ
โอ้โหบอกรายละเอียดเยอะเลยนะเนี่ยว่าคดีไหนอะไรยังไง
พ่อของเด็กออกไปบอกกับลุงว่าจะไปหาหอพัก
เพื่อต้องการจะเอามาให้ลูกทั้งสองคนหนึ่งขวบกับสามขวบได้ใช้
แต่ไม่รอดโดนจับตำรวจเรียกหลักทรัพย์ประกันตัวสามหมื่น

พอไม่มีเงินเลยไม่ได้รับการปล่อยตัวครับ

นั่นเลยตอบคำถามมินที่ถามว่า
แล้วพ่อเด็กไปไหนลุงสามารถบอกให้แล้ว

คนที่พอจะดูแลลูกและเมียได้โดนจับไป

เหลือแต่แม่แล้วก็ลูก
พ่อของเด็กกำชับว่าลุง เมียผมเขาไม่มีญาติที่ไหนเลย
ฝากดูแลเมียฝากดูแลลูกผมด้วยนะ
ทั้งลูกสาวสองคนแล้วก็เด็กในท้องลุง
ผมอยากจะให้ไปช่วยไปเอาไปบำบัดหรือไปรักษาหรืออะไรก็ได้ที่
ที่เขาสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ดูแลลูกเขาได้แค่นั้น
เราอยากให้เขาไปรักษาเขาเพราะว่าอย่างน้อยคือเอาไปช่วยก็คือช่วย
มันก็จะ มันจะไปต่อไม่ได้
ด้านคุณกันจอมพลังบอกว่าคุยกับแม่ของเด็กแล้ว
เอาจริงแม่เด็กก็ยอมรับว่าเลี้ยงดูลูกไม่ไหว
แต่ก็ยังอยากดูแลต่อนะ แต่ถ้าถามว่าพร้อมจะดูแลไหมอะ
ก็สภาพตามมีตามเกิดอย่างที่เห็นนั่นแหละ
เรื่องต้นเด็กทั้งสองคนครับจะไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวก่อน
ส่วนแม่เด็กจะนำตัวไปตรวจคันที่โรงพยาบาล
ซึ่งตัวเนี้ยเอ่อซึ่งตัวเอ่อตัวของคุณกันเองเนี่ยก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะฮะในส่วนนี้
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการบำบัดของทางตำรวจ
การช่วยเหลือในวันนี้ถือว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
คุณกันก็ขอบคุณพลเมืองดีที่แจ้งเรื่องราว
และขอบคุณสื่อมวลชนที่เป็นกระบอกเสียงให้
ตอนนี้ก็ถึงมือเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะ